ว่าคนที่ทำงานกะดึกแล้วมาเลิกตอนเช้า

ขี่มาอยู่ดี ๆขวาสุดโอ้โหพอมาจากขวาสุดด้วยขวาสุดมาซ้าย โอ้โห ปั้ม รถเก๋งจอดอยู่เฉยๆคุณผู้ชมฮะริมฟุตปาทเนี่ย ตรงนั้นคือหน้าบริษัทอ้วนขนส่งจำกัดครับถนนสุขสวัสดิ์ ที่สมุทรปราการ
แปดโมงเช้าเลยอะ แล้วแล้วตอนที่ชนกระเด็นแรงมากนะดอม เนี่ยจังหวะ เนี้ย ใช่ ดูดิ
ตัวกระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์เลยตำรวจสภพระสมุทรเจดีก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
เจอร่างผู้เสียชีวิต ชื่อว่านายสมเพียรอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นรปภ.
ขออภัยนะคุณผู้ชมคอท่านหักครับ แล้วก็ร่างท่านก็อยู่ใกล้กับมอเตอร์ไซค์ของท่านเลย
เป็นยามาฮาฟีโน่ทะเบียนเจ็ดสามเก้าศูนย์สมุทรปราการ หน้ามอเตอร์ไซค์ก็พังยับเลย
แล้วก็รถยนต์มาสด้าสามเนี่ยคุณผู้ชมที่จอดอยู่นั่นน่ะ
มาสด้าสามโดนชนท้ายบุบ ที่ตัวของ คุณสมเพียรเนี่ยมีเงินสดติดตัวอยู่แปดร้อยกว่าบาทด้วย
แล้วก็ถุงยาเส้นถุงหนึ่งทีนี้ต้องไปถามเพื่อนร่วมงานของพี่สมเพียรหน่อย
เพื่อนร่วมงานชื่อว่าลุงน้อยแล้วกันอายุท่านหกสิบห้าแล้วบอกว่า
สมเพียรนะนะสมเพียรเนี่ยเพิ่งเลิกงานตอนเจ็ดโมง คาดว่าอาจจะไปแวะดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วขี่กลับบ้านละมั้งเพราะปกติเนี่ย สมเพียรเนี่ยนะชอบดื่มเหล้าอยู่แล้ว
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของคุณสมเพียรไปชันสูตรเพื่อหาสาเหตุ
ที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
แสดงความเสียใจด้วยจริงนะคุณผู้ชม
ดื่มเนี่ยไม่ว่าจะดื่มกลางคืนกลางวันหรือว่าเช้าตรู่แบบนี้

ว่าพอกินข้าวคำสุดท้ายไปนะโอ้มันง่วงอยากจะนอนนะ

เออนะครับยังไงก็เอาไปนอนก่อนแล้วพี่จะตื่นมาดื่มก็ค่อยว่ากันนะครับ